ถือว่าจบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า นัดแรก
เรียกได้ว่าผ่านมาแล้วครึ่งทางนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ได้มาหนึ่งคะแนนกับห้านัดจบแล้วในปีนี้นะครับ
แล้วก็ไปลุ้นกันต่อในปีหน้ากับอีกห้านัดที่เหลือ

เรื่องของเกมผ่านไปแล้วไปดูเรื่องของบรรยากาศก่อนเกมการแข่งขันกันหน่อยนะครับ ครับ
ถือว่าประทับใจนะครับเพราะว่าแฟนบอลรวมตัวกันกว่า สามพัน คนนะครับ
แล้วก็มีทั้งชาวต่างชาติเข้ามาร่วมด้วยนะครับ
กับการจุดเทียนแล้วก็มีการแปลอักษรเป็นรูปเลขเก้าไทยนะครับ
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
นับเป็นการแข่งขันฟุตบอลนัดประวัติศาสตร์ของแฟนฟุตบอลชาวไทย
ที่ได้มีโอกาสรวมตัวจัดกิจกรรมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
ก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะแข่งขันกับทีมชาติออสเตรเลีย
แม้ทุกคนจะมาจากต่างกลุ่ม ต่างสถานที่ และต่างด้วยปัจจัยพื้นฐาน
แต่ทุกคนมีจิตใจเดียวกัน คือรวมตั
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งนับเป็นครั้งเดียวที่แฟนฟุตบอลในกลุ่มต่างๆจะได้รวมตัวกัน
กิจกรรมเริ่มต้นตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาหลังเคารพเพลงชาติไทย
ทั้งหมดร่วมกันแปลอักษรเป็นรูปตัวเลขเก้า
จากนั้นจึงร่วมกันจุดเทียนแสดงความอาลัยและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ก่อนยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยพลัง
แฟนฟุตบอลที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างทราบซึ้งกับภาพประวัติศาสตร์ในวันนี้
พร้อมระลึกถึงพระองค์ท่านที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประเทศชาติและวงการฟุตบอลไทย ก็รำลึกถึงพ่อหลวง ต่อให้ท่านอยู่ในใจเราเสมอ แล้วก็ให้พ่อรับรู้ว่า เราจะรักกัน เราจะไม่ทิ้งกัน เราจะสู้ไปด้วยกัน เราจะร่วมเชียร์ไปด้วยกัน ก่อนที่เราจะเชียร์ในวันนี้ เราก็จะระลึกถึงท่าน ขอให้ท่านร่วมเชียร์
ร่วมเป็นกำลังใจ อยู่ในใจเรา ครับวันนี้ก็เป็นการ รวมกันของกองเชียร์ทีมชาติไทยทั้งสี่กลุ่ม
เรามาทำกิจกรรมนะครับเพื่อพระบาทสมเด็จ เจ้าอยู่นะครับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ก็รู้สึกว่าเราซาบซึ้งนะครับเป็นกิจกรรมที่เรียกว่าสร้างความซาบซึ้งให้กับกองเชียร์ไทยทุกคนเลยนะครับ
แล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เรา รวมกันทั้งสี่กลุ่มนะครับทำกิจกรรมนี้นะครับ
เกมนัดนี้จบลงด้วยหนึ่งคะแนนสำคัญของทัพช้างศึก
กับการร่วมใจเป็นหนึ่งของแฟนฟุตบอล
หลังจากนี้แฟนชาวไทยจะต้องจดจำวันประวัติศาสตร์ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ต่อไปอีกนาน
วีรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน